คนในข่าวเนี่ยเขามีศักดิ์เป็นตากับเหรน

มาขอตังค์ตาไปซื้อยาตาไม่ให้

เลี้ยวแล้วปั๊บเหรนมาทำอะไรกับถังขยะหน้าบ้านตาค่ะ
อุ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงนะเหรนจอมแสบ
แล้วก็ราดน้ำมันจุดไฟเผาเลยจ้าตรงถังขยะตรงนี้

เคยก่อเหตุจะเผาบ้านเผาเรือนแบบนี้ตั้งนานแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วบ้านตายอยู่ที่ซอยเศรษฐกิจสิบสามแถวบางแคร์นะคะ
ตัวตาเนี่ยคือนายศักดิ์ชัยอายุหกสิบปี

เลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะจนโตอายุสักประมาณสามสิบเนี่ยค่ะ

ใช่แล้วอย่างหนึ่งเหรนติดเพื่อนไม่สนใจเรียนเลย
ทำตัวก็ทำตัวไม่ดีมาขอตังค์ไปเสพยาพอไม่ให้เนี่ย
อุ้ยตาเนี่ยบอกว่าตาไม่ไหวแล้ว
ไปแจ้งความที่สนหลักสองแต่ไม่คืบหน้าเลยค่ะเรื่องนี้ครับ

มีการตอบรับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างไหมครับ

ครั้งแรกเลยผมยังจำคำพูดตำรวจครั้งแรกได้เลย
ครั้งแรกที่มาเผาแล้วผมไปแจ้ง
เสร็จแล้วเขาลงบันทึกประจำอะไรเสร็จ เสร็จ ครับ
เขาก็บอกพูดมาคำเดียวว่าอ๋อไม่มีอะไรเขาแค่ข่มขู่
ซึ่งผมก็ถามว่าต้องให้มีการเกิดเสียความเสียหายก่อนใช่ไหม
คำถามจากคนที่ไปแจ้งความนะ
ตำรวจบอกโอ้เขายังไม่ทำอะไรแค่ข่มขู่
แต่นี่มันไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวนะครับ
หกสองก็เกิดเดือนกรกฎาคมก็เกิด
แล้วก็มาเกิดล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็เลยไปแจ้งความไว้แบบนี้คือบอกว่าเหลนเนี่ยใช่ค่ะ
มาขอเงินทีนะคุณขอร้อยบ้างขอพันบ้างแหละนะ

ก็ปรากฏที่บ้านก็ไม่ได้ให้เพราะว่าอะไรรู้ว่าเหรนเอาไปเสพยา

คือเหรนเคยติดคุกนะออกมาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้

ย้ำนิดนึงสนหลักสองสนหลักสองสนหลักสอง
เพราะเมื่อกี้อะไรตาทวดเอาใบลงบันทึกประจำวันใบแจ้งความ
มายื่นให้ดูแล้วเนี่ยค่ะทั้งสองใบเลย

มีตาทวดมีคุณยายคนนี้
แล้วก็มีแม่ของคุณตาทวดที่ป่วยติดเตียงอีก
ที่บ้านอยู่กันไม่เป็นสุขนะถ้าเหรนมาทำแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะเอาฝากตำรวจด้วยนะคะ